ยังอยู่กันที่เรื่องของเด็กและก็เยาวชนนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวของเด็กชายวัยเพียงสิบขวบชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้โพสต์เรื่องราวชีวิตสุดเศร้าของน้องนะคะ
คือน้องเนี่ยพ่อเสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วคือน้องก็ไม่เหลือใครแล้ว
อดศพคุณพ่อร้องไห้นะคะร่วมส่งพ่อในวาระสุดท้าย

เพราะลุงโจ้ตอนนี้หนูจะอยู่กับลุงโจ้ก่อนนะลูกนะแล้วไปโรงเรียนตามปกตินะลูกนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งพ่อขึ้นสวรรค์กันนะลูกนะเข้าใจไหมไม่ต้องเสียใจนะลูกนะพ่อไปสบายแล้วพ่อป่วยนานแล้วพ่อเจ็บนะลูกนะพ่อหายป่วยแล้วนะลูกนะเดี๋ยวให้ลุงโจ้ดูแล้วเดี๋ยวป้าจะไปดูหนูนะครับ
คือคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เรียกว่าคนดูบีบหัวใจเลยนะคะ

คือเด็กชายชัยวุฒิอ่อนหรือน้องเบส
เป็นนักเรียนชั้นปสี่ของโรงเรียนวัดประชุมคงคาราม
ตำบลวัดป่าอำเภอหล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์ค่ะ น้องเนี่ยได้กดกอดศพพ่อ
นายมานพแซ่บุญอายุห้าสิบเอ็ดปีด้วยความรักแล้วก็ได้กราบเท้าลา
ส่งพ่อในวาระสุดท้ายเพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
เมื่อสิบหกมีนาคมที่ผ่านมา ต่อไปนี้น้องก็ต้องเผชิญชีวิตตามลำพังค่ะ
ซึ่งเรื่องราวสุดเศร้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวในช่วงเช้าของวันนี้
ระบุบอกว่าอำลาพ่อบังเกิดเกล้า จำต้องเผชิญชีวิตต่อไปเพียงลำพัง
จากวันนี้ไม่มีพ่ออีกแล้วพ่อที่เคยไปส่งโรงเรียน
พ่อที่เคยเป็นเพื่อนเล่น ชาวเน็ตได้เห็นค่ะ
โพสต์นี้เนี่ยถึงกับจุกอกพูดไม่ออกเลยนะคะเพราะว่าสงสารน้องเบสจับใจ
ก็มาคอมเมนต์แสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกันจำนวนมากค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนวัดประชุมคงคารามนะคะ
ไปพูดคุยกับน้องเบสเนี่ยนะคะก็เปิดใจบอกว่าแม้พ่อไม่อยู่แล้ว
แต่น้องเบสก็ยังบอกรักพ่อเสมอจะตั้งใจเรียนหนังสือ
จะตามความฝันที่โตขึ้นอยากเป็นนักบินอวกาศนะคะ ฟังเสียงของน้องหน่อยค่ะ
เราอยู่คนเดียวใช่ไหมลูก อยู่กับคนข้างห้องค่ะ
คนข้างห้องอืมเข้าใจดีไหม ใจดีเออพ่ออยากให้เราเป็นอะไร ใจดีครับ
พ่อบอกว่าแล้วแต่ใจตัวเองที่อยากจะเป็น อืมครับ
ยังรักพ่ออยู่ไหมเนี่ย รักครับ นางสาวิตรีบุญเกิดกูลอายุสี่สิบปีค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านที่เช่าบ้านอยู่ใกล้กับห้องเช่าของนายมานพพ่อของน้องเบสเนี่ย
บอกว่ารู้จักครอบครัวน้องเบสเนี่ยนานสามปีแล้วนะคะ
แม่ของน้องเบสแยกทางไปมีครอบครัวใหม่ แล้วก็เอาพี่สาวน้องเบสไปอยู่ด้วย
แต่ปัจจุบันค่ะปรากฏว่าแม่ติดคุกอยู่ในเรือนจำนะคะ
ส่วนพี่สาวน้องเบสมีคนใจบุญนำไปอุปการะเลี้ยงดูแล้ว น้องเบสเนี่ยเป็นเด็กที่มีมารยาทดี
พูดจาภัยร้อประหยัดอดออมที่ผ่านมานะคะ
มักจะวิ่งเล่นกับลูกชายของเขาอยู่เสมอหลังจากพ่อน้องเบสเสียชีวิตแล้ว
ก็ตัวเองนี่แหละเป็นคนรับอุปการะดูแลน้องเบสเพราะว่ารักน้องเบสเหมือนลูกชายคนนึงนะคะ
ครูเนี่ยไปเยี่ยมบ้านน้องเบสก็เลยทราบถึงปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บ้านมาโดยตลอด
พยายามให้ความช่วยเหลือมาต่อเนื่องอะนะคะ ตอนนี้ก็เบาใจระดับหนึ่งแหละ
ที่มีเพื่อนบ้านรับอุปการะดูแลแต่ก็ยังห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
เพื่อนี่แหละค่ะเปิดรับบริจาคเป็นทุนการศึกษานะคะ
ถ้าหากว่าใครที่สงสารน้องมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญนะคะ
ก็บริจาคผ่านทางเลขที่บัญชีตามหน้าจอนี้ค่ะได้เลยค่ะ
น้องอยากเป็นนักบินอวกาศนะคะ

ขอให้ทำฝันนะคะใช่ค่ะให้กำลังใจนะคะ